ซึ่งมีพ่อค้าแม่ค้านั้นไปแจ้งความเอาไว้
ทางด้านของเจ้าตัวก็บอกว่ายืนยันนะครับว่า

พาตัวเดินทางไปที่สารอาญาเพื่อขออำนาจฝากขังช่วงเช้า
พันธุ์ตำรวจโทสันทนาเองก็ใส่เสื้อผ้าชุดเดิม

สีหน้าสีตาก็ยังคงยิ้มแย้มเหมือนเดิมนะฮะ
แล้วก็ชูนี่กุญแจมือเอาไว้ที่มือด้วย
พร้อมอ้างว่าระหว่างที่เดินทางมาศาล
มีคำสั่งพิเศษให้นำตัวกลับไปที่สนดอนเมือง
หลังจากนั้นระบุว่าเมื่อคืนหลับสบายดี
แล้วก็พร้อมต่อสู้คดีโดยที่ได้เตรียมหลักทรัพย์มาประกันตัวแล้ว

ดำเนินคดีกับแม่ค้าที่ไปแจ้งความเอาผิดตนเองด้วย
ยืนยันบอกว่าเป็นการกันแกล้ง
เพราะว่าส่วนตัวไม่รู้จักกับแม่ค้ากลุ่มดังกล่าว
และตนเองเรียกเก็บเงินผู้ค้าเพียงเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้น
จึงไม่มีวันยอมในการถูกยัดเยียดข้อกล่าวหาอย่างแน่นอนครับ
ก็ยังคงให้สัมภาษณ์ดุเดือดเช่นเคย
ค่ะนะฮะทางด้านของนายอภิชาติครัวเชื้อครับ
ทนายความเปิดเผยว่าได้เตรียมเงินมาประกันตัว
คดีละหนึ่งแสนบาทรวมเป็นเงินแปดแสนบาท
วันนี้มายื่นคำร้องขอไม่ให้สารออกหมายจับเพิ่มอีกนะครับ
เพราะว่าขณะนี้พันธุ์ตำรวจโทสันทนาเองก็อยู่ในอำนาจของศาลแล้ว
ส่วนการที่พันธุ์ตำรวจโทสันทนะระบุว่าจะมีการฟ้องร้องกลุ่มผู้ค้ากลับ
ทนายความก็บอกว่าเบื้องต้นยังไม่ได้มีการคุยเรื่องนี้
ซึ่งจะต้องพิจารณาเพื่อเจตนา
หากมีการสร้างพยานหลักฐานเท็จค่อยพิจารณาอีกที
แต่ส่วนตัวเนี่ยไม่ต้องการให้ไปฟ้องกลับใครครับ ในคำร้องวันนี้ได้ทำมาเนี่ยผมก็ได้ขอความกรุณาศาลนะถ้าหากว่าทางท่านพันตำรวจโทสันทนะเนี่ย ได้รับการประกันตัววันนี้นะครับแล้วก็
สำหรับคดีนี้นะครับส่วนใหญ่ผู้เสียหายอ้างว่าถูกกันโชคทรัพย
ตั้งแต่รายละ หนึ่งพัน บาทไปจนถึง หนึ่งแสนบาท
เมืองต้นเจ้าหน้าที่ก็แจ้งข้อหากับพันธุ์ตำรวจโทสันทนะ
ข้อหากันโชคทรัพย์แต่หากพบว่ามีการกระทำผิด
เข้าข่ายความผิดอื่นก็อาจจะต้องมีการดำเนินคดี

หมายจับแปดหมายข้อหาเดียวนะคะก็คือกันโชคทรัพย์

แต่ว่าหลังจากมีหมายจับออกมาก็มีพ่อค้าแม่ค้า
ไปแจ้งความเพิ่มเรื่องของการโชคทรัพย์เหมือนกัน
เมื่อวานนี้เราก็รายงานไปว่า ยี่สิบสอง ราย
แล้วตำรวจก็บอกอีกว่าถ้ามีแม่ค้าพ่อค้ารายไหนถูกกันโชคทรัพย์

เพราะว่าแต่ละกรณีก็เป็นต่างกรรมต่างวาระกันต่อไป
แต่ทีนี้เนี่ยสารท่านก็อนุญาตให้ประกันตัวพันตำรวจโทสันทนะไปนะคะ

ห้ามไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน
ห้ามเดินทางออกนอกประเทศ

จะเอาผิดแม่ค้าที่ไปแจ้งความดำเนินคดีกับเขา

เพื่อพิจารณาคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราว
พันธุ์ตำรวจโทสันทนประยูณรัฐค่ะ
ทนายความก็ยื่นหลักทรัพย์สามแสนบาทนะคะ
หลังจากพนักงานสอบสวนสนดอนเมืองยื่นคำร้องขอฝากขังผลัดแรก
ข้อหากันโชคทรัพย์ตั้งแต่ช่วงเที่ยงแล้ว
จากนั้นเนี่ยสารอาญาได้พิจารณาอนุญาตนะคะ
อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวแต่เงื่อนไขก็คือห้ามเดินทางออกนอกประเทศ
โดยไม่ได้รับอนุญาตห้ามมีพฤติการคมคูคุกคามพยานในคดี
แล้วก็ต้องไปรายงานตัวต่อสาร สอง กรกฎาคมนี้ค่ะ
พอได้ปล่อยตัวชั่วคราวออกมาพันตำรวจโทสันทนะก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อนะคะ
พันตำรวจโทสันทนาบอกแบบนี้ค่ะว่า ตลอดขั้นตอนการฝากขังเนี่ยมันมีความผิดปกติหลายอย่างหลายขั้นตอน ครับ
เริ่มตั้งแต่การเรียกคำร้องฝากขังกลับไปสอนอดอนเมืองเพื่อกลับไปแก้ไข
แล้วก็พยายามจะนำกลับไปสอนอดอนเมืองอีกครั้งแต่ไม่ยินยอม
คำร้องฝากขังเนี่ยกลับมาช่วงเที่ยงแล้วก็มีการแนบท้ายคำร้องอะค่ะเป็นการคัดค้านการประกันตัวเป็นสิบข้อเลย
แต่สารท่านได้ให้ความเป็นธรรมอนุญาตปล่อยตัวชั่วคราวแล้วก็มีเงื่อนไขต่างๆที่เล่าไป

พันธุ์ตำรวจเอกพิเศษสมชายประยูณรัฐอายุเก้าสิบเอ็ดแล้วนะคะ
ก็นั่งรถวิวแชร์มาค่ะมารอผลว่าลูกชายจะได้ประกันตัวหรือไม่นี่ค่ะ
ก็ก้มกราบนะคะ เดี๋ยวไปดูช่วงเวลาช่วงนี้นะคะ
ไปนะข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า นะ นะ ครับ นะขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนนะ
ผมเมื่อได้รับทราบหมายเนี่ยผมก็ไม่ได้เคยคิดจะหลบหนีและไม่ไม่รู้จะหนีไปเพื่ออะไร
เพียงแต่ว่าเขาเราไม่ทราบว่ามีหมายจับมาเมื่อเมื่อทราบเนี่ยครับ เราก็รีบเดินทางกลับ
เราก็เห็นผมเห็นว่าเป็นเรื่องเป็นเวลาช่วงเวลาค่อนข้างจะจะวิกาลและค่ำแล้วฮะ ถึง
เมื่อถึงที่บ้านเนี่ยเพื่อเพื่อเป็นการแสดงความบริสุทธิ์ใจ
ผมจึงได้โทรศัพท์ติดต่อกับภูมิกับสนโชคชัย
แสดงตัวว่าผมเป็นใคร ผู้กำกับสนโชคชัยก็รับทราบ
อ๋อครับว่าผมก็บอกว่าผมมีหมายจับจำนวน แปดเก้า ใบ
ขอให้ประสานงานสนดอนเมืองเพื่อที่จะนำหมายจับมารับตัวผม
โดยเป็นความประสงค์ในการที่จะมอบตัว
ผมไม่ได้ถูกรวบนะครับความหมายและไม่ได้ถูกจับกุม
เป็นการแสดงความประสงค์อย่างที่ทราบ และผมก็บอกหลายๆท่านไป
แล้วทุกครั้งเนี่ยมันจะมีมันมีโทรศัพท์ แปลกๆสั่งการมาตลอด
พักหนึ่งก็กลับมาผู้กำกับก็เปลี่ยนไปอีก
พอมาทีไรมันจะเพี้ยนไปหมดนะคนที่ครับครับครับ
พอมาปั๊บเหมือนผมนั่งในรถก่อนมาถึงศาลเนี่ยพอ
ดีว่าเขาโทรมาช้าถ้าอีกนิดนึงรถยังไม่เข้าประตูศาลนะ
คือคดีนี้มันมีมีอะไรที่มันมีเหตุ
ซึ่งเดี๋ยวจะมีการสั่งการเป็นเป็นระยะระยะให้มีความเปลี่ยนแปลงตลอด
นับตั้งแต่ผมก้าวออกจากห้องควบคุมที่สนดอนเมือง
นี่แหละค่ะพันธุ์ตำรวจโทสันทนะพยายามจะอธิบายว่า

เดี๋ยวจะมีการฟ้องกลับดำเนินคดีกับกลุ่มพ่อค้าแม่ค้า
ที่ไปแจ้งความเอาผิดฐานกันโชคทรัพย์
พันตำรวจโทสันทนะบอกว่าเนี่ยไม่เคยไปคมครู

ไม่เคยไปข่มขู่ใครในตลาดเลย

แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะเตรียมรวบรวมข้อมูลเอาผิด
กับตำรวจชุดจับกลุ่มด้วยนะคะ
แต่ทีนี้ถ้าหากมีผู้เสียหายเพิ่มเติม
ที่ถูกหลีดทรัพย์หลีดไถกันโชค

ก็จะเป็นลักษณะของข้อหาเพิ่มไป